หัวร้อนเป็นเหตุครับเหตุการณ์นี้ นี่ข้างหลังนี่ฮะ ฮะ
จักรยานยนต์ห้าว กลางต่อยหญิงแต่มาถูกรุมตืบแทน อืมครับ
มอเตอร์ไซคันนี้ครับขับอยู่ในเอกมัยนะแล้วก็เหมือนจะมีการเฉียวชนกับรถเก๋งสีแดง
ซึ่งเป็นเก๋งของคู่สามีภรรยาสูงอายุ พอลงมาจากรถอะโอ้โห
ห้าวมาจากไหนไม่รู้ ไปทำร้ายทั้งคนขับที่เป็นผู้ชาย อืม
ไปทำร้ายทั้งผู้หญิงที่เป็นคนนั่งมาข้าง
พลเมืองดีมาเห็นตืบเลยฮะ
อย่างนั้นแหละโอ้ยอย่าอะไรอย่างนั้นอ่ะ

อะไรเงี้ย

โอ้โหทั้งพี่วินมอเตอร์ไซค์ทั้งรายเดอร์ที่เป็นพลเมืองดี
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุนะแต่พอมาเห็นว่ามอเตอร์ไซค์หัวร้อนคันนี้
ลูกศรแดงเนี่ยห้ามยังไงเขาก็ไม่หยุดอะ
เขาจะเข้าไปทำร้ายคู่กรณีทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายที่เป็นผู้สูงอายุครับ
อืม รายเดอร์ห้ามแล้วหยุดเถอะหยุดเถอะอ้าวไม่หยุดสุดท้าย
นี่มาลงเอยแบบนี้ มอเตอร์ไซค์หัวร้อนโดนเลยฮะโดนสหบาทา
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเราไม่สนับสนุนให้ใช้ความรุนแรงนะคุณผู้ชมฮะ ครับ
แต่คือพลเมืองดีเขาก็ไม่ไหวเหมือนกันไง อืม
ก็ มอเตอร์ไซค์ หัวร้อนเล่นไปทำร้ายคนแก่ เหตุเกิดแยกปากซอยเอกมัยห้าเที่ยงเที่ยงเมื่อวานนี้ครับ ก็ เข้าใจอะมุมหนึ่งนะ ค่ะ
คนถ่ายคลิปเนี่ยเป็นพลเมืองดีในเหตุการณ์ครับเล่าให้ทีมข่าวฟังแบบนี้
เรื่องเริ่มต้นจากหนุ่มห้าวในคลิปขี่มอเตอร์ไซค์มามาจอดปาดหน้ารถเก๋งสีแดงของคู่ผัวเมียสูงอายุ
แล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ด่าหยาบๆคล้ายๆทำนองที่ว่าก็รถเก๋งนี่แหละไปปาดหน้าเขาก่อน ค่ะ
แต่พอชายคนขับเก๋งลงมาเจรจาด้วยหนุ่มห้าวที่ขี่มอเตอร์ไซค์ครับ
ทั้งต่อยทั้งถีบจนพลเมืองดีต้องรีบเข้าไปห้ามไว้ พอแยกกันแล้วเหมือนจะแยกได้นะ
เหมือนจะแยกได้แต่หนุ่มห้าวยังไม่หยุดครับ หลังจากเล่นงานคนขับซึ่งเป็นผู้ชายสูงอายุแล้ว
หันไปเล่นงานผู้หญิงสูงอายุซึ่งเป็นภรรยาคนขับเก๋งแดงอีกรอบนึงอะ อืม
เมืองดีหลายคนครับเข้าไปห้ามปรามตอนแรกก็ห้ามดีๆก่อนอ้าว หนุ่มห้าวไม่ยอมแถมตะโกนด่ากลับมาว่า มึงอย่าเผือก
อ้าว ครับ มึงอย่าเผือกเท่านั้นแหละ พลเมืองดี เดือดเลยขึ้นเลยทีนี้ทนไม่ไหวครับ
ไปรุมตืบหนุ่มห้าวอย่างที่เห็น จังหวะนั้น
รีบมาที่เกิดเหตุครับและด้วยความโมโหนะ
ลูกชายของแม่เนี่ยโอ้โหมาทำแม่ได้ยังไงเข้าไปเตะต่อยอีกรอบหนึ่ง
สุดท้ายก็มีการล็อกตัวไว้ครับ หนุ่มห้าวล่ะเป็นยังไง
เลือดกลบปากกันสิแล้วก็สงบเสงี่ยมเลยทีนี้ โอ้โหนี่โดนทั้งเตะหัว
โดน ซัดไปที่ลำตัวหลายรอบเหมือนกัน จากนั้นครับ ค่ะ
ตำรวจสอนอทองหล่อเจ้าของท้องที่มาระงับเหตุครับ
หนุ่มห้าวยังไม่หยุดนะพี่ปุ้ย ยังไม่สงบเลย อืม
ยืนท้าครับยืนด่าเลยอะพยายามจะปรีเข้าไปทำร้ายฝั่งคู่กรณี
ตำรวจต้องนำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักให้ทุกคนอารมณ์เย็นลงก่อน
โอ้โหแล้วแยกนี้ผมผ่านบ่อยด้วยนะรถผ่านเยอะเลยอะครับ

หนุ่มห้าวก็แจ้งความให้ดำเนินคดี
ไอ้กลุ่มพลเมืองดีที่เข้ามารุมประชาธรรมเขา
ส่วนทางสามีภรรยาในเก๋งแดง
ก็เตรียมจะแจ้งความดำเนินคดีกับหนุ่มห้าว
ข้อหาทำร้ายร่างกายเช่นกัน
ตอนนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างรวบรวมหลักฐานครับ
แล้วก็จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แต่ว่าตอนนี้ให้ทุกฝ่ายไปรักษาบาดแผลกันก่อน
เดี๋ยวจะเรียกมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งครับ

ไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็พอห้ามแล้วแจ้งตำรวจดีกว่า